Music มา เฮ้เฮ้ Hey,

ละคุ้ม คล้ายๆ กันมัน ทำนอง นี่ หมายความว่าไม่ ชัวร์ว่าเพลงอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ?

งานเข้าซะแล้วนะครับสำหรับคุณ มูซานะครับ หล่อจริง
จะเล่นหรือจะหยุดครับ